กลับมาช่วงนี้ค่ะพี่มิ้วค่ะอย่างที่บอกไปนะ เมื่อช่วงที่แล้วที่เราบอกว่า ค่ะ
คู่จิ้นในวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยมีหลายต่อหลายคู่จริงคุณผู้ชม
แต่คู่บางคู่นะจิ้นขึ้นบางคู่เนี่ยจิ้นแล้วจิ้นอีกพยายามยังไงก็แล้วก็ตามนะคะ
มันไปไม่รอดก็เลยต้องดับกระแสคู่จิ้นดูซิว่ามีคู่ไหนกันบ้างค่ะ
ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์นะคะขอหยิบประเด็นคู่จิ้นที่ฟินไม่ขึ้นค่ะ
ขอปิดตำนานตามตามกันไปเลยเป็นแถบเลยนะเริ่มที่คู่จากฝั่งวิกหมอชิดเทีย
เชียร์ที่คำพรและธันวาสุริยจักรค่ะเขาบอกว่าเคมีเข้ากันดีนะสองคนนี้จากผลงานละครคู่กัน
แต่ว่าแฟนเนี่ยใจชื้นเชียร์กันได้ไม่นานค่ะสุดท้ายก็ต้องปิดฉากลง
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับวิกหมอชิดซะแล้วผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระ
แฟนก็เลยได้แต่ฝันค้างไปตามตามกันล่าสุดก็เห็นไปโผล่อยู่นู่น
วิกพระรามสี่นั่นเองนะคะ อีกคู่ของวิกหลายสีขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเพราะว่าละคร
่งดังเป็นพลุแตกค่ะทำให้แฟนคลับของแอมพีรวัตรและนางเอกวัยสายหน้าใหม่ของวงการ
พีพีพัชยาแท็กทีมกันจิ้นแถมทั้งคู่เนี่ยไม่รู้จิ้นจริงหรือแบบเขาเรียกอะไร
จิ้นตามหน้าที่หรือจิ้นกันด้วยความรู้สึกจริงนะคะคู่นี้ขยันเชียร์กันเหลือเกิน
ขยันอัพโซเชียลให้เห็นโมเมนต์พี่น้องสุดสนิทแต่ท้ายที่สุดแล้วมันสนิทเกินไปหรือเปล่า
คดีดันพลิกค่ะเพราะว่าหวานใจตัวจริงของฝ่ายชายเนี่ยดราม่าหนักอย่างที่หลายคนรู้นะคะ
หยกมีการโพสต์ถึงใครบางคนบอกว่าเพิ่งเข้าวงการมาใหม่เล่นกับพี่ซะแล้ว
ออกอาการคันแบบนี้คารามายสักขวดไหมคะคุณน้องนะฮะก็แรงเลยล่ะ
ทีนี้ก็เป็นยังไงล่ะแฟนคลับนะฮะก็ไม่เอาแอมไม่เอาพีพีจบ
คู่จิ้นไปไม่ไหวคู่นี้นะฮะเชียร์ไม่ขึ้นนะฮะ
แล้วก็อวสารคู่จิ้นไม่พออวสารรักจริงของชีวิตจริงเขาด้วยนั่นเองนะคะ
ข้ามฝากมาต่อที่สถานีคู่แข่งค่ะคู่นี้ก็เคยเกิดเหตุดราม่าหนักไม่แพ้กันนะคะ
เมื่อคู่จิ้นบ้านเอ็มเอ็มเอ็มเอ็มใครเอ่ยหมากปรินและมิ้นท์ชาลิดาค่ะ
เกิดมีปัญหาแตกคอกันเป็นข่าวดังสนั่นวงการเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ทำเอามองหน้ากันไม่ติดเลยทีเดียวเพราะว่ามีปัญหาไปถึงขั้นคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ก็งานนี้ไร้ผลงานด้วยกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากลุ่มก็แตกด้วย
อีกทั้งฝ่ายชายด้านใบเคมีติดลงล็อกกับนางเอกร่วมช่องคิมคิมเบอร์รี่
แถมตอนนี้คู่นี้เขาลุ้นขึ้นต้องบอกว่าคบกันแล้วนั่นแหละ
แค่ไม่บอกว่าเป็นแฟนกันนะคะก็กลายเป็นบ้านเอ็มเคปิดฉากบ้านเอ็มเอ็ม
แบบถาวรล็อกกลอนโยนกุญแจทิ้งไปเลยค่ะ ฝากคู่จิ้นร่วมช่องนะคะ
คู่นี้เติบโตกันมาจากแก๊งเดียวกันอย่างบอยปกรณ์และมากกี้ราศี
ใครก็เห็นว่ามากกี้เป็นพี่สาวของโมย
ใครก็เชียร์ขึ้นอยากให้เฮียโบยกับมากกี้นะคะ
รักกันรักกันแต่ท้ายที่สุดแล้วดูเหมือนว่าสนิทกันท้ายที่สุดแล้วค่ะ
ต่างคนต่างไปสนิทกับอีกคนอื่นนั่นเองก็จิ้นไม่ขึ้น
มากกี้ก็ไปสนิทสนมเป็นหวานใจไฮโซป๊อกพัสรกรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ความรักก็แผ่กระจายมีกระแสข่าวลือความห่างของพี่น้องบอยมากกี้เป็นระยะค่ะ
ซึ่งก็ได้รับคำตอบจากคุณบอยนะคะว่ายังเป็นหน้าที่พี่ชายที่แสนดีเหมือนเดิม
ส่วนคุณบอยเองเนี่ยก็มีกระแสว่าไปกินข้าวกับนู้นฝั่งแกมมี่อยู่เหมือนกันนะคะ
ปิดท้ายกันที่คู่จิ้นจากฝั่ง เอ็กแซค กันบ้างค่ะ คู่นี้เขาสร้างกระแสความแรงตั้งแต่ปีที่แล้ว
นำหน้าคู่อื่นแบบคาดลอยนะคะยกให้คู่ของพระเอกสุภาพบุรุษชอนจินดาโชติและเอสเธอร์สุปรีลีลาค่ะ
ต้องบอกว่าความสำเร็จในการจิ้นนะคะคู่นี้มีผลงานต่อเนื่องด้วย
ละครถ่ายแบบแล้วก็คิวโชว์ตัวอีเวนต์ต่างๆแต่ว่าแฟนคลับกรี๊ดกันหนักมาก
แต่ไม่ทันข้ามปีค่ะไปไม่รอดเหมือนกันมีข่าวมาดับฝันต่อมโนว่าทั้งคู่เนี่ย
ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรกันนะคะแล้วก็ความไม่สนิทสนมเนี่ย
เริ่มเพิ่มมากขึ้นเนื่องด้วยว่าอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามีกระแสข่าวเมาส์มาว่า
แม่ของสาวเอสเตอร์ไม่อยากให้เอสเตอร์ไปจิ้นกับช้อน
อยากให้เอสเตอร์ไปจิ้นกับดีเจพุทธมากกว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็กลายเป็นว่ากระแสคู่จิ้นคู่นี้ก็เริ่มตกไปนั่นเองค่ะ
หนุ่มชอเนี่ยก็เอ่ยปากเองว่า ความสัมพันธ์กับเอสเธอร์เนี่ย
มีระยะห่างจริงนะคะเพราะว่าต่างคนต่างต้องทำงาน
แต่ไม่ขอชี้แจงว่าช่องว่างครั้งนี้มี ปัญหามีกระแสเนี่ย
จากคุณแม่ของสาวเอสเตอร์เป็นตัวแปรหรือเปล่านั่นเองนะคะ